ไปดูบรรยากาศของการซื้อขายพวงมาลัยดอกมะลิหน่อย

ไอ้คนขายบอกแพงจังเลยปีนี้
แต่เพราะว่าปรากฏว่าคนซื้อคนซื้อบอกโอ้โหทำไมแพงจัง

ที่ร้านดอกไม้ในตลาดซุ้ยเขตเทศบาลเมืองจันทบุรี
มีลูกค้าเนี่ยเวียนไปซื้อพวงมาลัยดอกมะลิ
เพื่อเตรียมจะเอาไปมอบให้แม่ในโอกาสวันแม่แห่งชาติครับ
นางสาคอนเชิดชูศรีเจ้าของร้านเล่าบอกว่า
ช่วงนี้มีร้านของเธอแหละที่เปิดอยู่แค่ร้านเดียว
ร้านอื่นปิดไปตรวจโควิดกันหมด

คือมันเกิดคลัสเตอร์แรงงานต่างด้าวพี่ต้น
นะแล้วก็เชื่อมโยงไปยังหลายตลาด
จึงทำให้ลูกค้าเนี่ยก็ต้องมาซื้อดอกไม้กับที่ร้านของเธอ
เหลืออยู่ร้านเดียว เหลือเหลืออยู่ร้านเดียวนะครับ
เธอยังบอกอีกว่าสั่งดอกไม้มาจากปากคลองตลาดกรุงเทพมหานคร
ซึ่งช่วงนี้ราคาปรับขึ้นทุกชนิดไม่รู้เพราะอะไร
โดยเฉพาะดอกมะลิราคาพุ่งสูงถึงกิโลกรัมละ หนึ่งพัน บาท
ทั้งที่ปกติซื้อเลยราคาเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่คะ สามร้อยบาท โอ้โห
สามเท่าสี่เท่าเลยครับ
ส่วนดอกรักกุหลาบดาวเรืองก็ปรับราคาขึ้นร้อยละสามสิบ
นี่แหละฮะทำให้ราคาพวงมาลัยทุกชนิดทุกขนาดมันปรับสูงขึ้น
ส่วนในพื้นที่เขตเทศบาลนครขอนแก่น
พ่อค้าแม่ค้าวางขายพวงมาลัยดอกมะลิกันตามปกติแหละ
แต่บรรยากาศเทศกาลวันแม่ปีนี้ค่อนข้างเงียบเหงา
มีลูกค้ามาเลือกซื้อบางตา
แม่ค้าเล่าบอกว่าปีนี้ลูกค้าส่วนใหญ่นะ
เลือกซื้อสินค้าอย่างอื่นแทนการมอบดอกไม้หรือว่าพวงมาลัย
แล้วก็บอกอีกว่านี่ก็บอกตรงกัน
ราคาดอกมะลิแพงมากในช่วงนี้
โดยอยู่ที่กิโลกรัมละโอ้โหเมื่อกี้
เมื่อกี้พันหนึ่งใช่ไหมพันหนึ่งนะที่จันทบุรี
ที่ขอนแก่นพันสี่

จากสามร้อยหรือห้าร้อยเหมือนกัน

แพงไม่น่าสาเหตุไม่รู้ไม่รู้สาเหตุไม่รู้แพงด้วยอะไร
อีกทั้งแหล่งปลูกสำคัญก็คือจังหวัดนครสวรรค์
ก็ส่งดอกมะลิมายังขอนแก่นจำนวนน้อยมากในปีนี้นะครับ
แต่แต่ที่ผมบอกมีเรื่องน่าตกใจ
ชาวสวนมะลิในพื้นที่บ้านห้วยสำรานห้วยเจริญ
ที่ตำบลหนองคายอำเภอเมืองอุดรธานี
บอกว่ายังไงรู้ไหม ยังไงฮะ

แต่ราคาดอกมะลิในช่วงเทศกาลวันแม่สวน
กระแสตกต่ำที่สุดในรอบสิบปี
นี่มันทำลายดัชนีชี้วัดทั้งหมดเลยนะ
สิไหนพี่ปุ้ยบอกว่า
อะไรนะถ้าความต้องการสูงราคามันจะ ใช่ไหมคะ
ความต้องการสูงยิ่งราคาจะแพง
แต่นี่ทำไมคนขายบอกถูก
ไอ้คนซื้อไปซื้อแพง แล้วเงินมันไปพูนอยู่ตรงไหน
นั่นน่ะสิคือราคาตอนนี้นะที่เขาบอกว่า
คนปลูกบอกว่ากิโลกรัมละสองร้อยอะ

ถ้าขายจากสวนไปเนี่ยนะนะฮะจะอยู่ที่ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย บาท
ส่วนแม่ค้าร้อยพวงมาลัยขายส่ง
เล่าบอกว่าช่วงวิกฤตโควิดส่งผลให้ยอดออเดอร์

ส่วนมาลัยกรมาลัยกรมาลัยคล้องมือเนี่ย
ก็ยังขายส่งในราคาเดิมคือพวงละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาท
มันไปพูนตรงไหน แปลกประหลาดมาก